เมื่อวานฝากฝั่งในบ้านเรานะครับมีการแข่งขันฟุตบอลเอฟเอคัพ
ไนเต็ดครับ คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็น ไม้เบื่อไม้เมากันในช่วงหลังนะครับ
จากที่ประจวบขึ้นชั้นมาแล้วเนี่ยเอาชนะเมืองทองตลอด
ครึ่งแรกครับมีสกอร์เดียวเป็นธีรศิลป์แดงดาครับ
กัปตันทีมยิงให้กับเมืองทองนำนาทียี่สิบ
ถือว่าจะเป็นเกมของความมั่นใจของเมืองทองก็ว่าได้นะครับในเกม
เพราะว่าครึ่งหลัง เมืองทองหนีเป็น สองศูนย์ ครับ
ยิงยัดไส้นาทีแปดสิบสามของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ

จากนั้นยังมีอีกหนึ่งลูกนะครับเฮเบตตี้ครับ
ได้บอลหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็
ใช้ความยอดเยี่ยมในการจบสกอร์ครับนาทีที่ แปดสิบหก
มีตัวเบียดมาตอนหลังแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ

บุกชนะ ได้ผ่านเข้าสู่รอบสามสิบ สอง ทีม ต่อไปออกเป็น สามประตูต่อศูนย์ครับโดยหมายเล
ส่วนผลในคู่อื่นครับที่น่าสนใจ
ของทีมในไทยลีกหนึ่งลีกสูงสุดนะครับ

พีทีทีระยองไปสามหนึ่งการท่าเรือครับ

เอาชนะจุดโทษชมบุรีเอฟซีไป

กระบี่ครับต่อเวลาชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี ไป

เชียงรายยูเนเต็ดครับเอาชนะอุตรดิษฐ์สองต่อ๑

ชนะฉะเชิงเซาไฮเทคไปสี่ต่อ

และก็เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ